มาเทียบกันสังเกตไหมตาม ตามเพจ ต่างๆจะมี ใครบ้างคะ
คุณนุ่นวรนุษย์จากพิษวาสแล้วก็มีคุณแต้วจากนาคี
แล้วก็อีกหนึ่งคนคือแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
จากเพลิงพระนางซึ่งวันนี้ทางขึ้นรบกวนเขาก็บอกเลย
แสดงที่ได้รับความชื่นชมที่สุดณวินาทีนี้คงเป็นคุณนายแต้ว
เขาบอกว่าแต้วเนี่ยที่ทุ่มเทมากทั้งภาษา

แล้วก็การฟอร์สลำเมื่อเทียบกับคุณอุบวนแล้วหนักใจให้เรื่องแสดงนำหญิง
อีกคนหนึ่งที่เขาจะเอามาเทียบด้วยก็คืออ้ำพัชราภา
เพลิงพระนางแต่เพลิงพระนางยังไม่ยังไม่ออกใช่ไหม ใกล้แล้วนี่เนาะ พฤศจิกา ประมาณเดือนพฤศจิกา
ใกล้แล้วอีกเดือนกว่าๆคงจะได้เห็นเพลิงพระนางบอกเป็นเป็นละครฟอร์มยักษ์แต่ละ แต่เพลิงพระนางเสื้อผ้าอลังการจริงๆเหรอ เพลิงพระนาง เรื่องหัว ใช่ค่ะ
ก็ติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไง แต่ของคุณนุ่นอะมันจบไปแล้ว แล้วก็ feedback กลับมาดีเหลือเกินว่าเสื้อผ้าเขาสวยจริงๆเนาะ อุ้ยสวยมาก จริงๆเป็นแบบยุคอยุธยาจริง